คอเพลงลูกทุ่งรวมไปถึงญาติมิตร
แล้วก็เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงของคุณแดงจิตกรค่ะ
ได้ร่วมเดินทางไปไว้อาลัยนะคะ
ส่งคุณแดงจิตกรเป็นครั้งสุดท้ายในงานชาปนกิจที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เจ้าของผลงานเพลงครองใจมหาชนอย่างมนรักต่อจว.
หัวใจคิดฮอดจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย
ที่วัดทุ่งสว่างธรรมวารีจังหวัดบุรีรัมย์
แต่เต็มไปด้วยความอาลัยรักจากแฟนเพลง

ทั้งนายทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมหรือนายห้างทวีชัย
มาร่วมส่งดวงวิญญาณของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากแดงนั้นเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูกและต่อมน้ำเหลือง
เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
โดยก่อนจะประกอบพิธีชาปนกิจ
นางสาวธิติพรเกรดภูเขียวหรือน้องเอิญ
ลูกสาวคนกลางของแดงจิตกร

ได้มารำหน้าไฟเพื่อเป็นการทำเพื่อพ่อครั้งสุดท้าย

ก็ได้มารำส่งดวงวิญญาณของแดงจิตกรอีกด้วยค่ะ
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจ
ครอบครัวจะนำอัฐิของแดงจิตกร

เพื่อทำบุญร้อยวันตามประเพณีต่อไป
ทั้งนี้นะคะทางทีมงานห้างท็อปไลน์
ต้นสังกัดของนักร้องลูกทุ่งผู้ล่วงลับ

เพื่อแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ภายหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจ
ให้ผู้ที่มาร่วมงานนั้นได้ชมกันฟรีค่ะ

ขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจ
ให้กับครอบครัวของคุณแดงจิตกรด้วยค่ะ